ซึ่งมีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลมีเดีย
และพยายามตามหาแล้วก็ตั้งคำถามตอนนี้ว่า

และอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะความยาวกว่าสามเมตร
พบว่ายแบบชิลๆในทะเลภูเก็ต ครับ

แต่ไปไหว้ในทะเลแบบนั้นก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน

ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ตายและที่สำคัญ
จับได้แล้วจับได้โดยชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปี
มาดูปฏิบัติการนี้กันสักหน่อยนะคะ
นายภัยบูลบุญลิปตานนท์เป็นประมงจังหวัด
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปีสุราธานี
และผู้เชี่ยวชาญด้านจราเข้ที่ภูเก็ต
ร่วมกันวางแผนและนำกำลังเข้าจับจอราเข้
โดยเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปีโฉมหน้าเป็นแบบนี้นะคะ
ใช้วิธีการก็คือการพายเรือลงไปในทะเล

และพยายามต้อนเข้าฝั่งก่อนที่จะคล้องด้วยบ่วง
แม้ว่าคืนวันก่อนนะคะใช้วิธีมือนี้เหมือนกัน
แต่ว่าก็ไม่เป็นผลเพราะว่าอวนที่ใช้ตื้นเกินไป
และจุดที่เขาอยู่อยู่ระดับความลึกกว่าสิบเมตรนะคะ
ก็เลยมีการเพิ่มประสิทธิภาพของอวน
วันนี้ก็ได้หารอวนใหม่แล้วก็จับได้ค่ะ
ส่วนวิธีการอื่นนะคะเช่นการใช้ปืนยาสลบ

เสี่ยงจะทำให้เขาจมน้ำตายได้

เที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้า
ประมงจังหวัดภูเก็ตและชุดไกรทองนี่แหละนะคะ
เริ่มปฏิบัติภารกิจค้นหาโดยปฏิบัติเหมือนช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ค้นหาผ่านไป สาม ชั่วโมง
จราเข้ความยาวสามเมตรลอยคออยู่ระหว่างน้องน้ำ
กับรอยต่อของทะเลใกล้กับชายหาดเลพังตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง
จุดนี้นะคะหาดเลพังก็คือจุดที่มีนักท่องเที่ยว
โดรนขึ้นบินแล้วก็ไปพบเจ้าจอราเข้ตัวนี้
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เลยเอาอวนที่ตาใหญ่ล้อมโดยรอบ
ก่อนที่จะใช้อวนพันล้อมเพื่อเพิ่มความหนาและแข็งแรงอีกหลายชั้น
ป้องกันการเล็ดลอดของจราเข้จนสามารถจับเจ้าจราเข้ตัวนี้ได้ในที่สุด
จากนั้นเจ้าหน้าที่เอาจราเข้ไปเก็บรักษาไว้ที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาประมงชายฝั่งภูเก็ตต่อไป
ดูแลต่อนะคะไม่ได้เอาไปทำร้ายทำลายใดนะคะ
นั่นแหละครับเราก็จึงต้องไปพูดคุยนะฮะ
กับเจ้าพนักงานประมงอาวุโสสำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็คือคุณภัยศาลสุขปุณณพันธ์นะครับอยู่ในสายกับเราแล้ว
เพราะว่าเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการจับจอราเข้ครั้งนี้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
ครับโทรกวนแต่เช้าเลยนะท่านครับ
ถามหน่อยฮะเรื่องของปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากไหมครับ
เพราะเห็นว่าโอ้โหกว่าจะจับกันได้เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนก็ยังต้องปฏิบัติการกันอยู่ฮะ
ก็พอสมควรครับเรา ปฏิบัติการต่อเนื่องสองคืนนะครับตั้งแต่เมื่อวานครับอือฮึ ค่ะ
โดยโดยการทำงานเราก็แบ่งเป็นเป็นสองทีมนะครับ
อีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมอำนวยการประสานงานอำนวยความสะดวกเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
โดยมีท่านประมงจังหวัดภูเก็ตท่านภัยบูลบุญยฤทธานนท์
กับ ประมงอำเภอทะลางนะครับ
กับทีมปฏิบัติในน้ำ ซึ่งผมเป็น หัวหน้าชุดกับคุณ นิคมสุขสวัสดิ์
ครับ ที่มาจากชุดไกลทองของลุ่มน้ำตาปีนะครับของศูนย์บริหารจัดการประมงน้ำจืดภาคใต้สุราษฎร์ธานี
แล้วก็เราประสานงานกับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านที่มีเครื่องมืออวนนะครับ
เราเอามาเพิ่มจากที่เราไม่ประสบความสำเร็จเมื่อคืนวาน
เราก็ใช้อวนจับปลาของชาวประมงที่มีความลึกประมาณสิบเมตรและก็ความยาวเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตร
เราก็จะมีทีมที่มีความสามารถทั้งสามด้าน นะครับทั้งทักษะการใช้เครื่องมือประมง
ทักษะที่จับจอราเข้
แล้วก็ ทีมที่ มีการสั่งการนะครับแล้วก็มีการฝึก ของการจับจระเข้ของเราที่กรมประมงเนี่ย
ได้สร้างขึ้นไว้สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ
คุณภัยศาลครับไปพบจราเข้ตัวนี้ตรงจุดไหนฮะห่างจากฝั่ง
หรือว่าเขาออกทะเลน้ำลึกยังไงบ้างฮะ
อยู่ในส่วนที่เป็นเป็นอ่าวเข้ามานะครับที่ติดกับทะเลเมื่อกี้อย่างที่ที่พูดนั่นแหละครับ

เป็นอ่าวธรรมชาติเข้ามานะครับเอ๊ะ
หลายคนถามว่าจราเข้น้ำจืดเนี่ยมันไปไหว้ในน้ำทะเลได้ถึงวันสองวันแบบนี้ได้เหรอฮะ
อันนี้หลังจากที่ที่ผมเองก็ไม่มีความชำนาญนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนักวิชาการเนี่ยคงจะให้ข้อมูลว่าสรุปแล้วเป็นน้ำจืดหรือจราเข้น้ำเข็มนะครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้สรุปนะคะ อ่าครับ
ทีมผมเมื่อเช้าก็ยังยังไม่ได้สรุปเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีทักษะทางการทางการจับ
แต่ส่วนข้อมูลเชิงวิชาการที่เกี่ยวกับชนิดพันธุ์หรืออะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีนักวิชาการ
น่าจะมีข้อมูลออกไปให้ให้กับประชาชนได้รับทราบครับ
ในในช่วงของการจับเนี่ยค่ะมีความยากลำบากตรงไหนไหมคะและเป็นช่วงกลางคืนด้วย
ครับคือที่ที่เราเลือกที่จะทำงานตอนกลางคืนก็คือหนึ่งมันไม่ร้อนนะครับ
สองเนี่ยเราสังเกตจราเข้ได้ง่ายจาก ดวงตาที่เวลาเขาเจอแสงไฟแล้วเขาจะสะท้อนแสง
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตัวเขาได้ง่าย เพราะว่าเขาจะอยู่ที่ผิวน้ำเนี่ย นานนะครับ
จากบางช่วงที่เขาดำลงไปที่หนีจากการที่เราติดตามเขาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้เขาอ่อนแรงได้
ครับจับขึ้นมาแล้วเขา เราได้จุดที่ที่เหมาะสม สมมติว่าเขาเข้าไปเป็นอ่าวและอยู่ใกล้ตลิ่งอย่างเงี้ยเราก็ใช้อวนล้อม
เมื่อคืนเนี่ยเราร้องถึงสามครั้งนะครับ ครั้งแรกเราใช้อวนของชาวประมงที่ที่เราเชิญมาวันนี้นะครับ ครับ
ปรากฏว่าเขาทะลุผ่านอวนออกมาได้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
เขาหลุดออกจากวงล้อมมาได้อีก หลุดเพราะอะไรฮะแรงเขาหรือว่าไงฮะ อ่ามันอาจจะอวนด้านด้านล่างนะครับอาจจะเปิดได้เพราะว่าเขาดันแรงมากแล้วก็ จมูกเขาไม่เข้าไปในช่องตา อาอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าแรงที่เขาเขาดันเนี่ย ทุ่นทุ่นอวนเรานี่แบบเห็นได้ชัดสังเกตได้ชัดแล้วก็น้ำก็กระเด็น อ๋อครับ
ที่ตาใหญ่และแข็งแรงเนี่ยล้อมไว้ก่อนรอบหนึ่ง
เขาชนครับเขาชนแล้วเขาถอยหลังกลับ
แล้วเราก็รู้ว่าเขายังอยู่ในวงล้อมแน่นอน
ก็เลยเอาอวนที่มีช่องตาเล็กของชาวประมงเนี่ยครับ มาซ้อนอีกสี่ชั้น
ค่ะค่ะคุณไพศาลคะใน ในช่วงในช่วงที่ไปจับเขานี่เขามีการแสดงอาการดุร้ายไหมคะ
ไม่มีครับ เพราะว่าเขาอาจจะเหนื่อย อ่อนแรงจากสองวันสองคืนกับหนึ่งวันที่เราที่เราติดตามเฝ้าอยู่นะครับ อืม เหนื่อยล้า ครับเจ้าหน้าที่ก็คงล้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โหปฏิบัติการตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณไพศาลสุขปุณพันธ์นะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติการจับจระเข้ครั้งนี้ทางน้ำเขามีหัวหน้าชุดทางน้ำกับทางบก เขามีชุดปฏิบัติการจริงจังเพราะว่า
ในพื้นที่นี่มีฟาร์มเลี้ยงจอราเข้
แล้วก็มีความเสี่ยงที่จราเข้จะหลุดออกมาบ่อยครั้ง
เพราะฉะนั้นยืนยันว่ามีชุดปฏิบัติการดูแลเรื่องนี้จริงจัง
ตอนนี้ก็นำจราเข้ตัวนี้ไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่ง
จังหวัดภูเก็ตต่อไปเพื่อการดูแล
ส่วนข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับไอ้จราเข้เป็นยังไงบ้าง
หรือว่าจราเข้น้ำจืดน้ำเข็มก็คงต้องสอบถามกับอีกด้านหนึ่ง

ตอนนี้รอการตรวจสอบอยู่ว่าจริงแล้วเขาเนี่ยที่หลุดออกไปแล้วเป็นภาพเนี่ย
เป็นจราเข้น้ำจืดหรือว่าน้ำเข็ม